เอาคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันหน่อยช่วงนี้ข่าวปล้นร้านทองเยอะมากนะ

อย่าไปทำเลยทำกี่ทีก็โดนตำรวจจับได้
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่งตัวก็ดูภูมิฐานนะคะเข้ามาทำทีเหมือนดูสร้อยทอง
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอใช้วิธีไหนในการฉกทองไปลองไปดูภาพจากกล้องกัน
ค่ะ เลือกทอง นี่ฮะ นี่ยัดแล้วนี่ เห็นไหม น่ะ เห็นไหมคะ คือเธอทำทีมาเป็นลูกค้าแล้วก็เนี่ยขอดูสร้อยทงสร้อยทองแล้วก็เอาลองมาเทียบที่คอบ้างอะไรบ้าง
แล้วเนี่ยจังหวะที่เจ้าของเขาก็พยายามเลือกจะเอาอันไหนให้ลูกค้าเห็นไหมคะ
มือที่ถือทองอยู่ไปที่เท้าเอวแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบ
เหมือนเกาบ้านท้ายตัวเองแล้วก็ยัดลงไปข้างในกางเกงแบบนั้นเลย
เดี๋ยวนี้ใช้วิธีกันแบบนี้ใช้จังหวะแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะคะ
สันนิษฐานมีความเป็นไปได้สามแบบคืออาจจะใส่ไปในขอบกางเกง
หรือไม่ก็หย่อนใส่กางเกงชั้นในไปเลยหรือไม่ก็ยัดเข้าไปตรงไหนที่มันจะยัดเข้าไปได้เนี่ยค่ะ
แต่วิธีการ อะอันนี้คือจุดซ่อนทองที่แบบคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะ
จากการที่เขายัดลงไปจากข้างหลังกางเกงแบบเมื่อสักครู่นี้
กลับไปดูวิธีทำอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าจังหวะเสี้ยววินาทีเมื่อกี้
คุณผู้ชมดูอาจจะยังดูไม่ทันว่าตกลงเขาทำยังไงนะเราแบ่งมาเป็นขั้นตอนให้ดูเลย
แบ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ให้ดูเลยนะคะว่านี่อันดับแรกทำเป็นหยิบสร้อยทองดู
อันดับสองทำเป็นเท้าเอวอันดับสามค่อยเลื่อนมือไปด้านหลัง
อันดับสี่ก็ยกขึ้นมาปัดผมคือมือหายไปแล้วเพราะว่าทองเนี่ยยัดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อันดับที่สามนี่เหมือนกับยัดฟึ๊บเข้าไปเลย
แป๊บเดียวเองนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เฟซบุ๊คชื่อมังกรพัทรวัฒน์เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็ขอความช่วยเหลือเพราะอะไรรู้ไหมคะ

พนักงานร้านทองที่อยู่ในคลิปตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเจ้าของร้านบอกว่าเธอต้องเป็นคนรับผิดชอบ

ทองที่หายไปทั้งหมดเธอต้องรับผิดชอบ

นักงานชื่อนางวิทุรีสะอาดดีอายุสามสิบสองปี

มันเกิดขึ้นรวดเร็วแบบไหนยังไง
เป็นเจ้าของแบรนด์คอลลาเจนค่ะ ก็คือจะมาดูสร้อยสร้อยคอให้

เขาบอกว่าจะมาดู สร้อยคอให้ตัวแทน

เลือกดูก่อนว่าจะเอาลายไหนเอาแบบไหน
เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาแขนครึ่งสลึงประมาณสิบสองเส้น
หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอาใส่กระเป๋า
คือมาดูอีกทีคือดูกล้องวงจร

แล้วก็สร้อยข้อมือครึ่งสลึงจำนวนอีก แปดเส้นค่ะรวมทั้งหมดเป็นสิบสามเส้น จากสกอร์แล้วก็

คนร้ายเนี่ยคือลักษณะดูไม่เหมือนคนร้าย

ราะว่าแต่งตัวดีรูปร่างเนี่ยเธอจะท้วมหน่อยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินสวมรองเท้าแตะ
มีแว่นกันแดดที่ศีรษะมีกระเป๋าสีน้ำตาลคล้องแขน
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยคือพนักงานบอกว่าคือดูแล้วก็
ลักษณะก็ดูภูมิฐานอย่างที่บอกดูแล้วก็เป็นลูกค้าธรรมดา
ไม่ได้มีลักษณะเหมือนคนที่จะมาขโมยทองเลยสรุปแล้วทั้งหมด
ผู้หญิงคนนี้ขโมยทองได้ไปเนี่ยสร้อยข้อมือครึ่งสลึงแปดเส้น
สร้อยคอครึ่งสลึงอีกห้าเส้นได้ไปสิบสามเส้นเลยนะคะ
ก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้พอขโมยทองเสร็จ
ก็ออกจากร้านทองไปที่ขนส่งมหาสารคาม
รถยนต์ไปกาลสินแล้วก็ไม่ได้ให้เบอร์โทรกับรถรับจ้างไว้ด้วย
หลังจากนั้นก็ไปลงที่ห้างโลตัสสาขากาลสิน
แล้วก็ไปเดินผ่านร้านทองในห้างด้วยเดินไปเดินมานะคะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาทองไปขายหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้เอาไปขาย
เอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่มีเบาะแส
ใครจำได้รู้จักเคยเห็นหรือผ่านตาเนี่ย
แจ้งเบาะแสไปให้ตำรวจหน่อยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยก็ได้
ช่วยกันจับหน่อยนะคะจะได้ตามตัวตามทองกลับมาด้วยค่ะ